ราวของการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลกันบ้าง

หลักฐานในการเลือกสามสิบเสียงครั้งก่อน

แล้วก็ไม่จำเป็นต้องส่งเอกสาร

ประธานฝ่ายกฎหมายสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย

กล่าวหาว่าไม่สามารถเลือกตั้งตัวแทนสามสิบเสียง

เนื่องจากสมาคมฟุตบอลไม่ยอมส่งเอกสาร
เชิญให้ แปดสิบสาม ทีมจาก หก โซนมาเลือกตั้งใหม่
ซึ่งเรื่องนี้นายอรินพงศ์ก็บอกนะครับว่า

ตัวแทนสามสิบเสียงเดิมนั้นถูกต้องตามหลักการแล้ว
ขณะที่พลเรือเอกสุรุธมหารม
ประธานคณะกรรมการกลางก็บอกว่า

เพื่อร่วมกันหาทางออกถึงเรื่องนี้

ภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้นะครับ
ไม่ยอมแบบนี้ก็ต้องหาคนกลางจริงมาเลยครับ
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่เชื่อมือกัน

ยังมีเวลาให้ได้ติดตามแล้วก็แก้เกมกันอีกเยอะครับ
สามสิบ เสียงดิวิชั่นสองนั้นก็มีการถกเถียงกันมานานพอสมควร
หลังจากที่ข้อบังคับลักษณะการปกครองในปี
นั้นกระโดดให้ตัวแทนหลีกภูมิภาคอันดับ๑ถึง๕แต่ละโซน

ก่อนจะมาเปลี่ยนใช้ข้อบังคับลักษณะการปกครองในปี
ที่กระโดดให้ทั้งหกภูมิภาคเลือกตัวแทน
ซึ่งก็มีการถกเถียงว่าข้อบังคับนี้ถูกจดไปแล้วได้ผ่านมติที่ประชุมใหญ่หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ
ก่อนที่คณะกรรมการกลางจะประกาศให้สามสิบเสียงที่มีการเลือกตัวแทนไปแล้วในครั้งแรกต้องเลือกกันใหม่
ก็บอกว่าฟีฟ่านั้นส่งเอกสารมายืนยันนะครับ
เพื่อให้เป็นไปตามข้อบังคับปัจจุบันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากที่ช่วงเวลาที่สมาคมเลือกตั้งในครั้งแรกนั้นเป็นการเลือกตั้งตามข้อบังคับในปี ห้าหก นะครับ
ก็รอฟีฟ่ามาชี้ขาดดีที่สุดนะครับจะได้รู้ว่าใครพูดจริงใครพูดไม่จริงกันแน่ครับ
ส่วนการเลือกตั้ง เจ็ดสิบสอง เสียงก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ตัวแทนจากไทยลีก สิบแปด ทีม ดิวิชั่นหนึ่ง สิบแปด ทีมก็ตัดอันดับ สิบเก้า กับ ยี่สิบ ทิ้งไปนะครับ
ขณะที่ดิวิชั่นสอง สามสิบ ทีม รวมถึงทีมแชมป์กับรองแชมป์จากฟุตบอลถ้วยพระราชทานประเภทขอคองอรวม หก ทีมนะครับ
พิจารณาจากแผนภูมิที่เห็นแล้วจากกราฟที่เห็นเนี่ยก็จะเห็นว่า สามสิบ เสียงของดิวิชั่นสองนั้นมีความสำคัญเพราะว่าฐานเสียงจะถือว่าเป็นเกือบครึ่งนะครับของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด
หรือว่าคิดสัดส่วนคือ ห้า จาก สิบสอง ส่วนดังนั้น หากใครได้ฐานเสียงดังกล่าว ก็จะมีโอกาสในการชนะการเลือกตั้งแบบสดใสแต่จริงๆแล้วถ้าวัดกันจริงๆแล้วต้องดูครับว่าสามสิบเสียงพอประกาศแล้วเลือกตั้งเสร็จ สโมสรใดบ้างนะครับที่ได้สิทธิ์ในการเลือกครั้งล่าสุดก็จะเห็นเลยครับว่าชื่อประธานหรือคนมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งเป็นใครเราก็จะรู้ทันทีนะครับว่าคนที่มีโอกาสในการเลือกตั้งนายกนั้นเคยเลือกใครมาก่อนเดี๋ยวจะมีแผนภูมิชาร์ตกันมานะครับผม
ทำไว้แล้วส่วนหนึ่งต้องดูว่าสิทธิ์ในการเลือกตั้งนั้นจะลงที่ใครเดี๋ยวต้องรอติดตามครับ